ปูจัวมันคืออะไรแล้วเขาหาจากที่ไหน
ตามสองคู่ศรีเมืองพยาวไปเลย

ไปที่นี่ก็คือที่บ้านใหม่ท่ากลองหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านเขากำลังเตรียมตัวกันจะไปออกหาปูจัว

ปูจวดหรือปูภูเขาค่ะ
มันจะชอบอาศัยอยู่ตามลำห้วยน้ำตก

ชาวบ้านบอกต้องไปหาเพื่อมาทำอาหาร

คุณดูดี เนื้อขนาดนี้ตัวเท่าไหร่

ต้องบอกว่าสิ่งที่สักครู่ที่เห็นคือการเตรียมโครงไก่เอาไปเป็นอาหารให้ปูจัว

ใส่เชือกฟางจากนั้นก็เอาเชือกฟางไปมัดกับก้อนหินหรือต้นไม้บริเวณนั้น ซึ่ง ครับ
ตรงนั้นก็คือน้ำตกห้วยแม่เหยียนนะคะ
เพื่อให้ปูจัวมันมากินเหยื่อที่เราล่อเอาไว้
พอมากินปุ๊บอ้าวเราก็จับได้แล้วสิ
ก็เอาปูเนี่ยนะคะใส่ถุงรวบรวมเก็บเอาไว้อุ้ยได้หลายตัว
หน้าตาลักษณะของมันก็จะประมาณนี้
ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่คล้ายปูนาเหมือนกัน
แต่มันจะอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำในภูเขา
ทีนี้เอามาทำเป็นอาหารหรือบางคนเอาไปขายนะคะ
ซึ่งการจับปูจัวสามารถจับได้ทั้งกลางวันและกลางคืน

เป็นช่วงที่มันออกมาหากินอาหารเป็นจำนวนมาก

แต่ต้องบอกว่าการออกหาปูจัวเนี่ยหนึ่งปีทำได้ครั้งเดียวนะคุณ

แล้วหาได้เฉพาะลำห้วยที่น้ำใสสะอาดเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่หายากพอสมควรนะคะ
แล้วพอได้มาเยอะอย่างนี้แล้วยังไงต่อ

ส้มตำเนอะหรือจะเป็นแกงใส่หน่อไม้ก็ได้
เอาไปทอดกรอบค่ะคุณผัดผงกะหรี่ก็ได้นะสามารถทานได้ทั้งตัวค่ะ
รสชาติของมันก็จะหวานหวานมัน
จริงมันจะออกลักษณะนั้นยิ่งถ้าสดมันจะมีความหวานจริงปูเนี่ย ค่ะนี่ก็เป็นอีก